เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ

นั่นเองค่ะเพราะว่าพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะทำหน้าที่เป็นไกด์
คือได้รับเกียรตินะคะจากพี่ไมค์พาเป็นไกด์ไปเลย
ไปบุกนะคะบ้านของพี่ไมค์พี่รมพรค่ะคุณผู้ชม
คือไปดูพญานาคนะคะที่ปั้นกันมา
แล้วที่สำคัญมีเรื่องของความเหลือเชื่อ
มีตัวเลขแล้วก็มีส้มตำมาฝากด้วย

เอาเป็นว่าไปเบิงโลดด้วยค่ะ

ตอนนี้นะคะแจ๊กรีนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ

ได้มาเปิดบ้านของพี่ไมค์พิรมพรค่ะพี่ไมค์
แต่ว่ามันคือมืดแท้พี่ไมค์อยู่ใสนั่นค่ะ

คนสวย มาดึกมาเศร้า ค่ะ

เวลาน้องจะเดินไปเดี๋ยวพาไปชมสวนกลางคืนก็นี่ส่อง เห็นไก่เห็นบ่ แมน อ๋อ จังสี่เนี่ยบอก เป็นผีมาเป็นจังสี่บอกอ๋อค่ะ ศาลนี่เป็น
ศาลดั้งเดิมที่เราเริ่มมาอยู่ที่นี่ ก็มาทำคือตอนมาซื้อที่นาเนี่ยก็จะมีต้นโพศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ ต้น โพคู่ โอ้ต้นโพ นี่ก็ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ ค่ะ อุ้ยจัก ปี ละค่ะต้นโพอุ้ย แต่สวยมากเลยนะ คือดู ร้อยกว่า
แล้วก็ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่ก็เล่าเล่าให้ฟังก็มีตำนาน

ตามมาด้วยค่ะ ถึงเจอเรื่องหนักหนา
หนูบอกขออย่างเนอะค่ะขอเลข
สาธุเด้อ สาธุสาธุ

บ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่

มีคนมาเห็นองค์ท่านไหว้อยู่ในน้ำนี้ด้วย

มาแสดงบารมีให้เห็นคือคนที่เห็นเป็นคนที่โชคดีมาก

เริ่มต้นเรามาอยู่ที่นี่เราเห็นตั้งแต่แรกแล้ว

มาเกิดนิมิตแล้วก็เป็นท่านก็มาแสดงปฏิหารย์ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ โอ้
ในวันสำคัญสำคัญ ปากัน
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าที่ตรงนี้เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาของพี่ไมค์เนี่ยแหละ

เพราะว่าเจ้าตัวเป็นชาวอุดรธานีแต่กำเนิด
โดยองค์ปู่นะคะมีชื่อว่าเจ้าปู่ขุนแก้วศรีสุโธนาคาราช
ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้เลยค่ะ

และอีกหนึ่งความตั้งใจในการสร้างเนี่ยเกิดจากความฝัน
เห็นว่าเสียญพญานาคโผล่ออกมาจากต้นโพ
แล้วก็พ่นน้ำใส่ผู้คนที่เดินผ่านไปมาค่ะ
ตั้งใจจะสร้างรูปปั้นของท่านเอาไว้ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งหลังจากสร้างเสร็จนะคะก็ได้มีการทำบุญค่ะ
ภายในงานบุญวันนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
มีการจุดทูปเลขมงคลด้วย
จุดปุ๊บเฮกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
เพราะว่าได้รับโชคลาภกันไปเต็มค่ะ
โดยพี่ไมค์เนี่ยค่ะบอกกับเราด้วยนะคะว่า
สร้างขึ้นเพื่อสักการะบูชาส่วนตัว
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัวค่ะ

มาครั้งนี้ไม่ได้มาขอแค่โชคลาภตัวเลขอย่างเดียวนะคะ
แต่มาขอให้แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐ
รักและก็สนับสนุนพวกเราติดตามกันไปยาว
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ขอให้บันเทิงไทยรัฐเรตติ้งปังด้วยค่ะ

หนูมากวนแบบคำหลาย

มันหิวหลาย อ๋อ อ้าย

ได้ข่าวว่าพี่ไมค์เนี่ยตำส้มตำแซ่บอีหลีแมนบอกค่ะ
ส้มตำบ้านเราก็ต้องใส่ปลาร้า

แซ่บไหมเออ แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ

ตำไทยตำลาวหายห่วง
อ้ายไม่สิตำเอียงค่ะ ตำ

ตำอะไรคะตำ อ่าเนี่ย ตำ

หนูกินเผ็ด แมน เผ็ดกินเผ็ดบ่
บ่มีสอง ถ้าไผได้ลอง ก็ต้องบอก
ขอบคุณนะคะ สิตำอันใดก็แซ่บหลายแซ่บหลาย

แล้วต้องบอกว่านะคะไม่ได้มีแค่ส้มตำค่ะ

มันแซ่บอีหลีนะคะขอบคุณพี่ไมค์พี่รมพรด้วยนะคะ
นี่เอ็กคูซีฟเลยนะคะไม่มีใครเข้าไปถ่ายตอนดึกนะคะ เราเนี่ย number one มากแล้วก็ย้ำกันอีกที
บ้านเลขที่พี่ไมค์นะคะที่อนาคตจะเป็นคฤหาส

สี่ ส่วนเลขทูปเมื่อสักครู่นะคะ สองสี่ ค่ะ
ว้าวสองสี่เลขประจำพี่แจ๊กกะรีนเลยนะคะเนี่ย
สี่เนี่ยมันคล้ายกับข่าวก่อนหน้านี้นะศูนย์สามสี่
เนี่ยให้ได้คิดนะคุณผู้ชมนะ
เออเดี๋ยวรุ้นกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ